เอาไปดูผลงานที่มันเห็นชัดเลยนะคะ
ของพระเอกคนนี้กันบ้างค่ะคุณไม้พี่รัฐนะคะ
โกอินเตอร์ปังที่จีนค่ะคุณค่ะ
บอกเลยว่าสาวนี่กรี๊ดมากเลย
แต่ว่าที่ไทยล่ะดูเหมือนจะผลงานจะ
ซบเซานะเออไม่ค่อยหายหายไม่ค่อยจะมีให้แฟนเท่าไหร่
คือไม่ใช่อะไรแฟนบ่นคิดถึงนะคะคุณ
ล่าสุดหนุ่ม ไมค์บินกลับ มาร่วมงาน อีเวนท์ที่ประเทศไทยค่ะก็ ช่วยเหลือ ได้ครับ
ก็ได้มาอัปเดตเรื่องการทำงานให้ได้ฟังกันด้วย

ยังไม่ทิ้งงานบันเทิงที่ประเทศไทยอย่างแน่นอนค่ะ
แต่สำหรับงานที่จีนเป็นช่วงเวลาที่ตัวเองนั้น
ได้รับโอกาสที่ท้าทายหลายอย่างเลย

เพื่อต่อยอดอาชีพนักแสดงค่ะ
ในระยะยาวให้กับตัวเองอีกด้วยค่ะ
คือตอนนี้กลับมาที่ไทยแล้วก็เคลียร์งานนิดหน่อย

มีธุระที่ไทยแล้วก็ธุรกิจด้วยอะไรด้วย

หางานที่มันทำให้อนาคตมั่นคงมากกว่า
ตอนแรกไม้ไปที่นู่นก็เริ่มต้นจากศูนย์

ก็ตอนแรกก็เล่นอยู่อินเตอร์เน็ตทีวี

กำลังจะได้ออนแอร์ช่องฮูหนาน

ก็เอาไปออนคือรู้สึกเป็นเกียรติมากแล้วก็
ตื่นเต้นว่าตอนที่ออนแล้วกระแสจะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ครับ

ว่ายังไงก็ไม่ทิ้งวงการบันเทิงไทยอย่างแน่นอน
เพราะว่าแฟนคลับในไทยเนี่ยก็มีอยู่หลากหลายคนเลยนะ

หนุ่มไมค์พี่รัฐอย่างที่ทราบกันดีว่าเขามีทายาทแล้ว

ยังมีดาราไทยอีกหลายคนที่ไปมีผลงานโกอินเตอร์ในแดนมังกร
ป้องนวัดอย่างนี้นะคุณโอ้ยหล่อ
เยอะแยะมากมายเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ